นี่ก็เกี่ยวเนื่องเรื่องกับของยาบ้าเหมือนกันนะคะ
ขายยาบ้ายังไงให้เหมือนขายของชำ
นั่งขายในบ้านเลยค่ะ
คุณยายวัยหกสิบเอ็ดปีเป็นยายของหลาน
พอตำรวจจับได้อ้างบอกว่าต้องขายยาบ้าเพื่อหาเงินเลี้ยงหลานหกคนค่ะ
รับสภาพนะ ไม่มีใครบังคับขู่เข็นนะครับยาย โอเคครับ
อย่าบังลูกอย่าบังอย่าบังอย่าบังกล้อง นี่ค่ะ
แต่แกมีหลานจริงใช่ไหม มีหลานจริงพี่ต้น
ชายสามหญิงสามหลานหกคนคือแกมีลูกสองคน
แล้วปรากฏว่าลูกเนี่ยพอมีหลานทิ้งหลานให้แกเลี้ยงแล้วก็ไปเลยอะ
ก็ต้องหาเงินเลี้ยงหลานหกคนด้วยกันนี่ค่ะสุดท้าย
คุณยายท่านนี้โดนจับกลุ่มตัวได้นะคะชื่อว่ายายสมควรแดงบุญเรืองค่ะ
ทั้งทหารตำรวจฝ่ายปกครองของบุรีรำของสตึกนะคะ
ไปรวบตัวแกพร้อมกับของกลางเป็นธนบัตรที่ล่อซื้อ
ได้ยาบ้ามาทั้งหมดห้าร้อยเก้าสิบห้าเมตร ป้าแกยอมรับสารภาพบอกว่า
เริ่มขายยาบ้ามาได้สองเดือนแล้วนะคะหาเงินเลี้ยงหลานหกคน
หลานหกคนก็ฝ่ายชายเนี่ยมีอายุตั้งแต่ยี่สิบสาม สิบเก้า สี่ขวบ
ฝ่ายหญิงมีอายุตั้งแต่ สิบเก้า สิบเจ็ด สิบสอง ขวบค่ะหาเงินเลี้ยงหลาน
คือก่อนหน้านี้รับจ้างทั่วไปแต่เงินไม่พอใช้ไง
ทีนี้เพื่อนบ้านมาบอกว่าเฮ้ยขายยาสิขายยา
แล้วติดต่อขอซื้อยาบ้ามาห้าครั้งละห้าถุงค่ะ
นำมาแบ่งขายให้คนในชุมชนกำไรถุงละห้าร้อย
แกก็เลยทำมาต่อเนื่องเนี่ยสองเดือนแล้วอะค่ะ

คน มันจะลูกกำพร้าพ่อแม่หนีจากกันหมด อ๋อก็

แล้วโกรธคุณยายขายยาแล้วเข้าใจต้องโกรธลูกคุณยายแทน

คนอะ โอ้โหทำอย่างนี้ได้ไงฮะ

ทีนี้ยังไงก็แล้วแต่ข้ออ้างมันใช้ไม่ได้กับเรื่องของกฎหมาย
ก็มีความผิดนะคะก็คือครอบครองเพื่อจำหน่ายนะคะสำหรับยาเสพติดประเภทหนึ่ง
ทีนี้ลูกหลานชายคนโตของคุณยายวัยยี่สิบสามปี
ซึ่งป่วยนะคะพิการแขนขาอ่อนแรงมาตั้งแต่เกิดเลย
บอกว่ายายเนี่ยมีลูกทั้งหมดสองคนเป็นลูกสาว
แม่ของเขากับน้าสาวอีกคนหนึ่งทั้งคู่เนี่ยเลิกกับสามีทั้งคู่เลย
หลานหกคนไว้ให้ยายเลี้ยงดู
เพราะต้องไปทำงานรับจ้างนานครั้งหนึ่งถึงจะกลับมานะคะ
ตั้งแต่เล็กจนโตเห็นยายลำบากมาตลอด
ไปหาปลาที่แม่น้ำมูล
แล้วเอาปลามาทำปลาส้มขายรับจ้างอาชีพทั่วไปต่าง
พอยายเริ่มอายุมากขึ้นสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง
แต่ก็ไม่คิดว่ายายเนี่ยจะคิดสั้นมาค้ายาเสพติดแบบนี้นะคะ
โตมาได้ก็เพราะแก ใช่

พ่อแม่เรานี่ดูแลเราไหมหรือว่า มีแต่ยายดู

ผมก็หากินส่วนของผม

ถ้าไม่มียายก็ต่อจากผมผมก็เป็นเสาหลักให้
ผมเคยบอกแกแล้วให้แกเราแต่แกก็ด่า
อ่าทีนี้ผู้ใหญ่บ้านว่าไงบ้างเราก็ไปคุยมาเหมือนกันนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าคือคุณยายสมควรเนี่ยแกมีลูกหลานเยอะก็จริงนะ
แต่ว่าครอบครัวไม่ได้กับว่าถึงกับลำบากไม่มีจะกินนะคะ
เพราะแถวนั้นก็มีญาติพี่น้องอยู่ในระแวกเดียวกัน
คอยช่วยเหลือกันอยู่แล้วยอมรับยอมรับเลย
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่ายาเสพติดเป็นปัญหาหนักมากของชุมชน
สอดส่องดูแลเต็มที่แต่ก็ไม่สามารถที่จะจัดการปัญหาได้เพียงลำพัง
เพราะฉะนั้นวอนขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะตำรวจเข้ามาดูหน่อยได้ไหม
ช่วยปรับปรามแบบเด็ดขาดเลยนะคะนี่คือสตึกบุรีรำค่ะ ครับ